คุณผู้ชมครับพี่ต้นพี่ปุ้ยฮะ
ดูหน่อยนะว่าตัวนี้ตัวอะไรก่อนที่ผมจะเล่าให้ฟัง
คุณผู้ชมดูด้วยครับนะฮะลองทายดูซิตัวนี้ตัวอะไร
พอรับถุงปุ๊บก็ขี่มอไซค์ไปเลย
จะถามข้อมูลว่าเออที่ไปเจอตรงช่วงไหนอะไรยังไง

ตอนแรกถ้าไม่ซูมนะขนาดตัวมันเท่าตัวเงินตัวทอง

พี่ต้นพี่ปุ้ยทายถูกแล้ววันนี้ก็คงไม่ถูกลอตเตอรี่แล้ว
ถ้าทายถูกแล้วต้องถูกอีก อ๋อเหรออ่า
นั่นไงนั่นไงได้เรื่องเลยปุ้ย
คือก่อนจะถึงสามแยกตัดกับถนนหลังวัดหนามแดงที่ตะบนสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับ
มีชาวบ้านที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมานะฮะเห็นรถนะครับ
จอดกันก็จอดดูว่ามันอะไรอ๋อไอ้ตัวนี้มาอยู่กลางถนน
เขาไปช่วยกันเอาเชือกมัดเอาไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ส่งให้ร่วมกระตันอยู่นะครับ
เล่าบอกว่าหลังจากชาวบ้านจับลูกจราเข้ตัวนี้ได้
ก็เอามาให้มูลนิธิช่วยกันดูแลไปก่อน
แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเขาจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาตรวจสอบนะครับ
แล้วก็มารับจราเข้นี้ไปดูแลอย่างถูกต้องดีกว่า
เพราะว่าพี่เขาเป็นอาสาก็บอกว่าไม่รู้จะเลี้ยงจราเข้ยังไงนะ
เรื่องต้นคาดว่าจราเข้ตัวนี้มันน่าจะเป็นลูกจราเข้ครับ
ที่มีคนเลี้ยงเอาไว้แล้วก็เอามาปล่อย
อาจจะปล่อยลงคลองสำโลง

เออลงคลองสำโลงแล้วคราวนี้น้ำมันท่วมมันอะไรบ้าง
มันก็ตะเกียดตะกายขึ้นมาบนถนนนี่แหละครับ
จนกระทั่งมีคนมาช่วยจับมันเอาไว้ได้นี่นะฮะ อืม